ครับคุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ด้านหลังของผมเป็นบรรยากาศสดที่บริเวณลานหน้าห้างนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหล่ามวลชนคณะรัศดรหกสามเนี่ยครับ
เดินทางเข้ามาชุมนุมกันเต็มบริเวณลานหน้าห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหล่ามวลชนนะครับที่มาชุมนุมนะครับ
ผลัดกันขึ้นปลาใสโดยทางมวลชนยืนยันว่าคนที่มาปราศัยในวันนี้ไม่มีแกนนำนะครับ
หากใครที่อยากจะพูดอะไรให้เดินเข้ามาพูดบริเวณด้านหน้าตรงลานได้เลยนะครับ
เพราะว่าการชุมนุมหน้าที่แห่งนี้จะไม่มีเวทีให้ชุมนุมกันนะครับ

จากบริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเก้าแล้วนะครับ
ก็ยังมีมวลชนที่อยู่บริเวณประตูทางขึ้นห้างด้านบนที่ไม่สามารถลงมาด้านล่างได้
เพราะว่ามวลชนค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่กันหมดแล้วนะครับ
ในขณะเดียวกันครับบริเวณด้านบนขวามือของผมครับ
มีมวลชนที่ฟังการปราศัยอยู่บริเวณสะพานลอยด้วยนะครับ

บริเวณพื้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปรินเก้าเนี่ยครับ
มวลชนได้เข้ามาเต็มพื้นที่จนคนด้านบนนะครับ
ไม่สามารถที่จะเดินลงมาร่วมชุมนุมได้นะครับ
โดยการชุมนุมของมวลชนคณะรัศดรหกสามในวันนี้นะครับ
ก็ยังยืนยันสามข้อเรียกร้องเดิมนะครับ
นั่นก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
สองก็คือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็ข้อสามปฏิรูปสถาบันนะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับเหล่ามวลชนในวันนี้ก็มีการ
ชูสามนิ้วร้องเพลงชาติเมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
พร้อมกับได้มีการ สลับกันขึ้นมา
ปลาใส พูดถึงเรื่องของที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้มีการเข้ามาสลายชุมนุม
ในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณแยกประทุมวันนะครับ
ซึ่งมวลชนเหล่านี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

เพราะถือว่ารัฐเนี่ยนะครับได้ใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการปราศัยกันนะครับ
ได้มีพ่อค้ารายหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณ ขายของอยู่ที่ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ได้เดินเข้ามายังที่ชุมนุมนะครับ
โดยถือรูปพระบรมชายลักษณ์เข้ามาด้วยนะครับ
โดยที่เขาบอกว่าเขาเข้ามาในวันนี้เขาเพียงมาแสดงจุดยืนเท่านั้นนะครับ
ไม่ได้มาประชันหน้าหรือจะเข้ามาปะทะแต่อย่างใด
และอยากฝากถึงพ่อแม่ของมวลชนที่เดินทางมาในวันนี้ครับว่าให้ดูแลบุตรหลานท่านให้ดีครับอย่าให้ออกมาแบบนี้
นะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศณตอนนี้นะครับจะมีมวลชนไล่ตั้งแต่เด็กมัธยมนักศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะครับ
เดินทางเข้ามาชุมนุมกันเป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนคนที่จะปราศัยนะครับก็สลับกันไปสลับกันมาตั้งแต่นักเรียน ประชาชนนักศึกษาครับเข้ามาพูดกันเรื่อยๆนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้นะครับมวลชนได้ เดินทางเข้ามากันจนล้นบริเวณหน้าลานห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งณตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับมวลชนได้ทำการสลับกันขึ้นปราศัยใครอยากจะพูดอะไรก็พูดเพราะยืนยันว่าในการชุมนุมในวันนี้นะครับไม่มีแกนนำครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดครับผมจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ